เอาทุกผู้ชมครับ เชื่อว่าท่านต้องรู้จักแน่
เพลงบัวลอยของคาราบาล แล้วบัวลอยเนี่ยเป็นเป็นตัวละครในเพลงที่ท่านคิดว่ามีชีวิตจริงหรือเปล่า
บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตาเหลหลังคุ้มเดอเดอดาดา ในเนื้อเพลงบอกตายแล้วนะบัวลอย ค่ะ
ใช่ใช่ไหมวันหนึ่งมีเสียงปืนคำลามเป็นทหารเกณฑ์ใช่ไหม

โอ้โหยังละเมอบอกว่าใครเป็นอะไรคือคำพูดสุด

ใช่คือมันเป็นเพลงที่ทุกคนต้องรู้จักค่ะพี่อุ๋ย
บัวลอยก็คงจะเป็นใครสักคนที่เขาเขียนเป็นสมมุติขึ้นมา
แต่มิ้วแอบคิดว่าน่าจะต้องมีตัวตนจริงนะแม่
ไม่งั้นจะเขียนเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้เลยเหรอ?
หรือมีจริงเขาก็คงเป็นทหารเกณฑ์คนนั้นแล้วก็ตายไป

เขายังมีชีวิตอยู่ฮะเขายังมีชีวิตอยู่
เขาเป็นรุ่นพี่ของน้าแอดคาราบาล

เขามาหาน้าแอดคาราบาลที่เวทีคอนเสิร์ตที่สุพรรณบุรี
เป็นอดีตทหารอากาศตอนนี้เกษียณแล้ว
และเคยเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย
พี่บัวลอยเห็นไหมขวามือกับน้องแอด
เขาว่ารุ่นพี่รุ่นน้องกันนะนี่เห็นไหมฮะ

นี่คือภาพที่ปรากฏในเพจเฟซบุ๊กนะฮะ
เฟซบุ๊กธรรมะจูงควายนะครับ

นี่หนุ่มใหญ่ผิวสีเข้ม
ใส่เสื้อสีน้ำเงินกางเกงลายพราง

คือน้าแอดคาราบาลเนี่ยปัจจุบันอายุ

คุณบัวลอยเนี่ยตอนนี้อายุเจ็ดสิบเอ็ด

เมื่อวานก่อนทางวงคาราบาลเนี่ยแอดคาราบาลไปแสดงคอนเสิร์ตที่วัดพระรูปอ่า
คือเลิกมาสองปียกเลิกกันมาเนื่องจากโควิด คราวนี้มาเล่นได้ละ อืม
แฟนเพลงนี้ล้นหลามมากันเยอะแยะไปหมดแต่ที่พิเศษที่สุดก็คือ
สิทธิ์เก่านะโรงเรียนกรรณสูตรที่เป็นรุ่นพี่ของน้าแอดคาราบาล
มียศเป็นนายพันธหารอากาศเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยด้วย
ไม่ได้เจอกันมาห้าสิบสองปี เขามาเยี่ยมเขามาหา
เขามาหากันที่เวทีคอนเสิร์ตนะฮะน้าแอดคาราบาลก็เลยชวนขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเลย
แล้วบอกว่าคนนี้นี่แหละบัวลอย คนนี้นี่แหละที่มาของเพลงชื่อบัวลอย
คำถามก็คือเอาแล้วทำไมถึงเป็นพี่เขาอะ
เจ้าตัวบอกตอนได้ยินเพลงเนี่ยยังงงว่าเอ๊ะเขาหมายถึงเราหรือเปล่า
เพราะคนจะชื่อบัวลอยมันไม่น่าจะมีเยอะแยะมากมายอะไร
เมื่อก่อนเนี่ยพี่เขาชื่อบัวลอยตอนเด็ก ค่ะ
แต่เปลี่ยนเป็นจีรศักดิ์แล้วแล้วก็ไปเป็นทหารอากาศ
เป็นนาวาเอกจีรศักดิ์เจริญจันทร์ติดทีมชาติไทยได้นะฟุตบอลนะ
นักฟุตบอลทีมชาติไทยติดทีมชาติ เห็นชื่อไหมจีรศักดิ์เจริญจันทร์
นี่ฮะแต่ตอนนั้นพี่บัวลอยแกบอกแกก็งงหรือจะไม่ใช่มั้ง
แต่ก็คงมีไม่กี่คนหรอกที่ชื่อบัวลอยแล้วเป็นเพื่อนกับแอดคาราบาล
เรียนโรงเรียนเดียวกันมันก็เรานี่แหละ แต่เราไม่ได้ตาเหล่หลังคุ้มเดอเดอดาดา

เออก็เริ่มสงสัยตั้งแต่นั้นเรื่อยมาก็อยากจะเจอ แอดสักครั้งหนึ่ง
เพราะว่าไม่ได้เจอกันเลยเนื่องจากพอเรียนจบกันมาใช่ไหมอ่า
บัวลอยก็ไปต่อโรงเรียนจ่าอากาศส่วนน้าแอดเนี่ยจบมศสามเข้ากรุงเทพ
ไปเป็นนักร้องดัง เป็นทหารอากาศก็ไปติดทีมชาติไทยเล่นฟุตบอล
ก็ไม่ได้เจอกันสักทีจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยเราไปหาพี่บัวลอยมานะฮะ
มีญาติ แจ้งมาบอกนี่พี่ เดี๋ยวคาราบาวเขาจะมาเล่นคอนเสิร์ตที่วัดพระรูปนะที่สุพรรณบุรียี่สิบสองกุมภาพันธ์
หลังจากไม่ได้มาเล่นสองปีพี่บัวลอยเกษียณแล้วมาอยู่บ้านไงก็ไม่รู้จะไปเจอที่ไหนไง
แกรู้แกก็ไปเลยฮะไปที่เวทีคอนเสิร์ตกะว่าแค่จะไปเจอไปทักทาย
แอดคาราบาวเรียกขึ้นเวทีฮะ แล้วก็บอกให้แฟนๆรับทราบบอกนี่แหละตำนานของบัวลอย
นี่บัวลอยเห็นไหม ไม่ใช่ตาเหล่หลังคุ้มเดอเดอดาดานะแต่เป็นทหาร ทหารอากาศ
เอาเป็นชื่อเพลงเป็นชื่อผมแล้วก็
คือไอ้เอกเนี่ยมันเป็นคน อันหนึ่งก็มันก็ยากจนเหมือนเราอะ
แต่ เราเนี่ยคือไปอยู่วัด ไปอยู่วัดวัดป่าป่ะไปอยู่อะไรเงี้ยแล้วเรียนที่การสูตรก็

ก็คุยกัน นั่นไปว่าระยะเวลาจริงๆแล้วว่า
เขาก็คุยเรื่องเก่าบอกว่าอยากจะเจอตั้งนานแล้ว
เราก็ผมก็อยากจะเจออะไรเงี้ยคุยกันแบบเนี้ย
แต่เวลาคุยไม่ใช่ว่าคุยนานไงเพราะเดี๋ยวขึ้นไปร้องเพลง

นะพี่บัวลอยน้าแอดหกสิบแปด
มีตำนานของลุงขี้เมาไหม

เพื่อนน้าแอดคนไหนลุงขี้เมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามน้าแอด